คุณแตงโมค่ะดีเจพิกรชื่อดังเลยนะคะคุณ
โดยก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นทราบข่าวนะว่าเพิ่งเลิกกับภรรยามา
แต่ก็เอ๊ะยังไงนะคะปุ๊บปั๊บมีแฟนคนใหม่เลยค่ะ

แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไปเกาหลีมานะก็ดูเหมือนจะไม่มีเรื่องอะไรนะคะ

แต่เท่านั้นแหละค่ะดราม่าบังเกิดค่ะสนั่นโซเชียลเลย
เมื่อคุณแม่ติ๊กสมคิดนะคุณแม่ของหนุ่มแตงโมนั่นแหละ

ดิฉันถือกระเช้าผลไม้เข้าบ้านได้ไหมคะคุณแม่ทันไหมคะ
คุณแม่เป็นคนชัดเจนมากเลยค่ะไม่ทันแล้วค่ะคุณค่ะ
ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดเลย
แล้วก็พอมีคนกล่าวหาว่าหนุ่มแตงโมนั้นเรื่องครบซ้อน
คุณแม่ติ๊กก็โต้กลับเลยค่ะว่าอย่าพูดเลยค่ะ
เรื่องนี้เราไม่ได้อยู่ใต้เตียงเขาไม่มีวันรู้หรอก
ขณะรู้เรื่องก็ไม่หมด
ทุกคนนะคะปิดมุมมืดของตัวเองแล้วคงไม่มีใครดีหมด
คนเราน่ะเหตุผลมันต้องมีแน่นอนการที่เราจะรับหรือไม่รับ
คนดีใครก็ต้องการเออทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
คุณแม่ออกตัวไม่ปลื้มว่าที่แฟนสาวคนใหม่ของลูกชายชัดเจนขนาดนี้นะคะ
ก็คงต้องรอดูกันว่างานนี้หนุ่มแตงโมค่ะ
จะตัดสินใจไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ
คือเวลาที่มันเป็นอะไรที่ต้องเลือกเนี่ยมันยากนะ
เป็นคนที่เรารักทั้งสองคนคุณแม่ด้วยแล้วก็แฟนด้วย
อย่าต้องใช้คำว่าเลือกเลยพิจารณากันดีแล้วกันเนอะ